อีกหนึ่งเรื่องโอ้โหถ้าเกิดว่า
มันมีคำพูดที่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกสามีผิดก็คิดจนตัวตาย
มีผู้หญิงคนนึงเขาถูกสามีทั้งบีบคอจับกดกระชากผม
หน้าลูกวัยเพียงหนึ่งขวบเป็นภาพที่เราเวทนา
สะเทือนใจมากไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ครับ

แต่ก็ไม่ห้าม แต่ไม่มีใครเข้าไปแยกย้ายเลย
ร้องไห้ร้องห่มเนี่ยตกใจพ่อแม่ทะเลาะกันจิกผมจับกดแบบนี้
ขออนุญาตใช้ชื่อคุณจอยอายุยี่สิบปีเป็นชาวราชบุรีบอกว่า
ผัวเขาเนี่ยชื่อในบอลอายุยี่สิบเอ็ดเป็นพลทหารทหารเกณฑ์
คือก่อนหน้านี้รักกันดีนะฝ่ายผัวก็เอาอกเอาใจมาโอ้โห
บกันมาสดิบสดีจนมีลูกชายกันหนึ่งคนอายุหนึ่งขวบ
วันที่ทะเลาะกันเนี่ยฝ่ายผู้หญิงเนี่ยจะเอารถออกไปขายเสื้อผ้า
ที่ตลาดนัดจะไปทำมาหากินแต่ฝ่ายผัวไม่ยอมให้ไป
ไม่ยอมให้ขับรถไปขายของก็ลงมือทำร้ายเธอแบบนี้
แล้วทำมาแล้วหลายครั้ง นะฮะ เขาไปทำมาหากินเปล่า
แล้วคมขู่ต่างนานาถ้ามึงไปมึงทำจะทำร้ายอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วพอจากเหตุดูดูที่คอเขาสิ เนี่ยคนที่รักกันทำกันแบบนี้ เห็นรอย
แต่พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะฝ่ายผัวก็เข้ากรมไปนะ
ค่ายทหารไปเธอเองก็ไม่ได้แจ้งความเพราะว่าเป็นเรื่องของผัวเมียกันนะครับ
ทีมข่าวก็ถามไปยังพ่อของฝ่ายผู้ชายบ้างนะฮะ
ซึ่งอยู่ในคลิปคุณพ่อก็เดินอยู่ในคลิปแหละที่เห็นนั่นแหละ นั่นแหละ เออพ่อของในบอลบอกว่า อ๋อที่เดินนั่นคือคุณ พ่อ
ที่ไม่ได้ห้ามเพราะว่ามันเป็นเรื่องผัวเมียน่ะ อืมก็เชื่อว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นการจงใจถ่ายเพราะ
มาคืนดีกันแบบนี้เป็นประจำก็เลยไม่อยากยุ่งแล้วเนี่ยพ่อก็เดินไปเดินมาไม่ห้ามอะไร ไม่คือเราต้องสร้างความเข้าใจกันใหม่นะคุณผู้ชม เรื่องผัวเมียแต่ถ้า
เรื่องของความรุนแรงมันไม่มีคำว่าเรื่องผัวเมียเรื่องครอบครัวเรื่องของกูเรื่องของมึง

เพราะลูกอายุหนึ่งขวบก็จดจำภาพนี้